การที่พี่เปิ้ลน่ะเข้า มาแล้วก็นำเสนอเรื่องนี้เนี่ย ค่ะ
ซึ่ง พี่เปิ้ลเชื่อว่ายังไม่มีใครเคยเห็นหรือรับรู้นะ ค่ะ
ว่าปันปันมาทำแบบนี้เนี่ย คนต้องพูดแล้วว่า

แล้วแต่จะคิดเลยก็หนูก็มาของหนูอยู่แล้วเนอะ

ถ้าเกิดคิดจะสร้างภาพแบบนี้ช่วยกันสร้างภาพเถอะครับ
พี่เปิ้ลว่า นะ คนบันเทิง ไทยนะมาช่วยกันสร้างภาพ อ๋ อ
เพื่อให้พุทธศาสนาสร้างให้ภาพของพุทธศาสนาเนี่ยเป็นที่นิยมอย่างนี้ทำไปดีกว่านะฮะ
พวกเราเลื่อมใสมากเลยนะครับขอบคุณ มากเลยปันๆนะฮะ อืม

อะเดี๋ยว บอกหน่อยว่าการสอนภาษาอังกฤษให้กับพระเนี่ย ยากหรือง่ายอะไรยังไง ค่ะ ค่ะ อืม
อ่ามันยากตรงที่ว่าเราอาจจะพูดอะไรหรือว่าทำอะไรได้ไม่เต็มที่อะค่ะ หนูก็
ต้องสำรวม เราเป็นผู้หญิงด้วย เป็นผู้หญิงด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวพูดอะไรไป
เดี๋ยวมันจะฟังดูไม่ดีไม่โอเคหรือเปล่าก็ต้องค่อยๆอะค่ะ